คุณผู้ชมคนเราเดี๋ยวนี้มันตายกันง่ายขึ้นมากจนน่าตกใจจริงนะคะ
อะส่วนใหญ่ที่เราอ่านกันมาก็มีเรื่องอะไรล่ะหึงหวง
ถ้าเป็นเครือญาติกันก็จะเป็นเรื่องของกินเหล้าด้วยกัน
พูดจาไม่เข้าหูหรือไม่ก็อะปมทะเลาะที่ดิน ครับ
เคสนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องตกใจผู้ชายคนนี้ตายขณะที่มือยังกำต้นกล้าอยู่กลางทุ่งนา
คือเขากำลังนั่งยองเพื่อถอนต้นกล้าอยู่แล้วก็ถูกจอบตีเข้าไปที่หลังหัวสามครั้งจนเขาตายคาที่
คนก่อเหตุก็เป็นคนรู้จักกัน สาเหตุคืออะไรรู้ไหมคะ คืออะไรครับ?
คนก่อเหตุเนี่ยมาขอบุหรี่คนตายแล้วเขาไม่ให้ค่ะ มาขอบุหรี่แล้วเขาไม่ให้
เอาเขาตายเลยเหรอฮะ แค่นี้จริงๆค่ะไม่มีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังมากไปกว่านี้ด้วย
ผู้ตายชื่อนายสุริยันนะคะนอนเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนา
อายุเพิ่งจะยี่สิบแปดปีอย่างที่บอกมือขวายังกำต้นกล้าข้าวอยู่เลยค่ะ
บาดแผลที่หัวของเขาเนี่ยคือมีที่ขมับขวาหลังกกหูขวาแล้วก็ท้ายถอย
แผลลึกถึงกระดูกเลยนะคะเพราะโดนจอบฟาดคนก่อเหตุคือนายปัญญาเพิ่มพลู
หรือว่าในเชียงอายุห้าสิบสามปีไม่ได้รออยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ
ตำรวจต้องไปตามจับจับที่ไหนรู้ไหมคะ ห้องน้ำค่ะ ที่ไหนฮะ อืม
อาบน้ำอยู่ที่ป่ากล้วยหลังบ้านห่างจากจุดเกิดเหตุสองร้อยเมตร
ก็ยอมรับว่าก่อเหตุจริง ไปอาบน้ำค่ะ ฆ่าคนตายแล้วไปอาบน้ำ
รับว่าก่อเหตุจริงส่วนจอบเนี่ยเอาไปซ่อนไว้ที่ป่ามันสำปะหลังห่างจากจุดเกิดเหตุ๑๕๐เมตร
ตำรวจก็เลยคุมตัวในเชียงไปที่โรงพักนะคะ
เราส่งคุณไกด์ธนกรลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
เพราะเอิญไปเจอจังหวะที่ญาติผู้ตายเนี่ยทำพิธีเชิญดวงวิญญาณไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
แล้วช่วงบ่ายญาติญาติก็เคลื่อนศพไปที่สุสานทำพิธีชาปนกิจบนกองฟอนตามความเชื่อนะคะ
นี่ค่ะ ญาติยายก็มาทั้งน้ำตาเลยอะค่ะ
ได้คุยกับพี่สาวคนตายนะคะคุณรุ้งลาวัลเธอเล่าบอกว่า

คนก่อเหตุเธอก็รู้จักเป็นพี่ชายของแฟนเธอเอง

พี่แฟนหรือว่าคนก่อเหตุในเชียงเนี่ยเป็นคนแบบนิสัยอารมณ์รุนแรงชอบโวยวาย
ส่วนน้องชายเธอเป็นคนดี คนดีตายไวทุกทีเลยเธอบอก
คือน้องชายเธอมีอาชีพรับจ้างทั่วไปปกติสองคนก็รู้จักกันอยู่แล้วล่ะ

นี่เธอเพิ่งให้น้องชายมาช่วยดำนาได้ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์เองค่ะ
แล้วระหว่างนี้ในเชียงชอบมาขอบุหรี่น้องเธอประจำ
ใช้คำว่าประจำซึ่งน้องเธอก็ให้ตลอดนะ
จนกระทั่งเมื่อวานแปดโมงเช้าเธอไปส่งน้องที่ทุ่งนาเพื่อทำนา
กลับมาช่วงบ่ายให้แฟนเธอไปหาน้องปรากฏอ้าวน้องตายกลางทุ่งนาเลย
เธอบอกว่าอะไรก็ได้ขอให้ในเชียงติดคุกไปตลอดชีวิตเลยได้ไหม
ส่วนมากสิกินเหล้าจั่งเป็น
แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยผู้เสียชีวิตไปทำอะไรที่ไหน
ไปขอยาสูบ

แกไปเฉยคนที่คนที่ตาย ไปทำนา
ได้คุยกับคนที่ทำนาอยู่ใกล้เคียงและเป็นคนที่เห็นตอนเกิดเหตุนะคะ
เขาเล่าเลยบอกว่า คือตอนนั้นเนี่ยผู้ตายก็คือ
ผู้ตายกับคนก่อเหตุอยู่กันตรงจุดเกิดเหตุแค่สองคน
เห็นผู้ตายลงนาไปถอนกล้าแล้วก็เห็นคนก่อเหตุเดินถือจอบ
ฟาดเข้าไปที่หัวคนตายสามครั้งค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยเห็นว่าคนก่อเหตุเอาจอบฟาดลงไปสามครั้ง

แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงร้องโอ๊ยโอดโอยช่วยด้วย
หรือแบบไม่ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือค่ะ
ก็เลยไม่คิดว่าฟาดลงไปบนหัวคน
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
เชียงคนก่อเหตุเขาไปเปลี่ยนเสื้อมาก่อนนะคิง
ก่อนเขาไปอาบน้ำอะเขาไปเปลี่ยนเสื้อ
เป็นเสื้อคลอกลมสีขาวสวมหมวกเดินกลับมาที่จุดเกิดเหตุ
พร้อมกับถุงพลาสติกที่มีสมุดอยู่ข้างใน
ตัวของเขาเองก็พูดกับในเชียงบอก
เชียงก็ไม่พูดอะไรแต่เดินไปที่คันนา

แล้วก็เดินกลับมาหาเขาด้วยสีหน้าที่นิ่งเฉยบอกว่า

เขานี่แหละเป็นคนบอกตำรวจตำรวจไปจับเลยมันนี่แหละเป็นคนฆ่า
มองเห็นว่าทำแต่ไม่เห็น

ก่อนจะกระทำกันก่อนจะทำร้ายกันไม่มี

ครอบครัวก็แยกย้ายกันไปเพราะว่าพฤติกรรมของเขา

พี่น้องญาติเขาก็อยู่ห่างดูแลกันก็ดูแลกันห่าง
เพราะว่าต่างคนก็ต่างทำมาอาชีพซึ่งกันและกันใช่ไหมเขาก็เอ่อ

ฟันทงว่าเขาจะป่วยจิตเวทหรือจะไม่ป่วยกันแน่

แต่ญาติพี่น้องก็พาไปหาหมอไปอะไร
แต่ก็ไม่มีใบรับรองว่าเขาจะเป็นจิตเวทหรือเป็นภาษาอะไรมา
เราได้คุยกับอดีตภรรยาคนก่อเหตุคืออดีตภรรยาของนายเชียงนะครับ
บอกอยู่กินกับนายเชียงมาเนี่ยสามสิบกว่าปีนะคิง

ถามว่าอยู่กันมาตั้งนานมันเกิดอะไรขึ้นถึงได้เลิก

เชียงมันเจ้าอารมณ์มากแล้วก็ติดเหล้า
ก็มีลูกชายเนี่ยคอยดูแลเอาข้าวเอาน้ำไปส่งทุกวันแล้วก็ให้เงินใช้

พอลูกไม่ให้เงินเชียงขู่ลูกว่ายังไงรู้ไหม

ถ้าไม่ให้เดี๋ยวจะฆ่าทิ้งให้หมดเลย
ลูกก็กลัวสิคะลูกก็เลยคราวนี้ไม่อยู่ด้วยแล้วไม่ยอมไปนอนด้วยเลย
ทีมข่าวเราก็เลยลองไปดูที่บ้านของในเชียงหน่อยสิ

ทีมข่าวบอกโอ้โหมีใครมีบ้านแบบนี้บ้าง
คือข้างในบ้านเนี่ยมันมีสิ่งของวางเต็มไปหมด

บ้านใครก็รกได้ถูกไหมถ้าไม่เก็บ
แต่ที่ทีมข่าวตกใจคือสิ่งนี้ค่ะคิง
คุณผู้ชมลองดูที่จอทีวีของเรานะคะ
ทีมข่าวตกใจมากเพราะว่ากลางบ้าน มีต้นมะละกอหนึ่งต้น

งงไหมล่ะไอ้บ้านรกน่ะเข้าใจได้ใช่ไหม

แต่ไอ้ต้นมะละกออยู่ในบ้านทั้งต้นนี่มันยังไงก่อน
อยู่ใกล้กับที่นอนด้วยนั่นน่ะ

ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจว่าเอ๊ะเขาเขาอยู่ยังไงนั่น

เชียงไว้แล้วในเชียงเองก็รับสารภาพ

คือแค้นที่คนตายไม่ให้บุหรี่ค่ะ

ตอนเขาถอนต้นกล้าจากด้านหลัง
วันนี้ตำรวจคุมตัวมาสอบปากคำอีกครั้งแต่ในเชียงไม่ให้ความร่วมมือเลยนะคะ
ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวกลับเข้าห้องขังเหมือนเดิม
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ฝากขังศาลพรุ่งนี้ค่ะ

ชีวิตของคนที่รู้จักเป็นเหมือนเครือญาติกันด้วยใช่ไหมฮะ